ค่ะข่าวนี้อยากให้คุณผู้ชมติดตามกัน
อยากจะให้ทีมงานช่วยเอาแว่นตามาให้หน่อย

แล้วก็อยากจะบอกให้น้องทีมงานช่วยเลื่อนหน้าจอมาใกล้นิดนึงนะคะ

ที่เขาบอกว่าขันน้ำมนต์ชัดเนี่ยมันเห็นเป็นเลขอะไร
เห็นว่าจะออกรางวัลแล้วแต่เดี๋ยวพาไปดูกันก่อนเลยนะคะ

พาไปที่อ่างทองที่พยาวก่อนละกันค่ะคุณผู้ชม
ไปดูต้นมะค่ายักษ์อายุเป็นร้อยปี
ชาวบ้านเขาบอกว่าต้นนี้ไม่ทำให้ผิดหวังแน่เลย
ชาวบ้านไปขอโชคขอลาบกันต้นมะค่ายักษ์โบราณ
ต้นใหญ่มากเลยนะคะขนาดหกคนโอบ
อายุเนี่ยน่าจะสักร่วม ห้าร้อย ปีเนี่ยยืนต้นสูงตระหง่าน ยี่สิบ เมตร
แล้วนี่อะไรเทแป้งใส่มือเอาไปรูปเอาไปถู
ต้นไม้นี้อยู่ด้านหลังเมนเผาศพภายในสุสานวัดหลี
ตำบลท่าวังทองอำเภอเมืองจังหวัดพยาวค่ะ
ชาวบ้านเขามั่นใจว่าฉันมาคราวนี้ฉันไม่ผิดหวังแน่นอนนั่นแหละ
เพราะว่าอธิษฐานขอเลขเด็ดทั้งแบบสองตัวสามตัว
เพื่อเอาไปเสี่ยงโชคลุ้นรางวัลใหญ่
ในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล
ทีนี้เราก็ไปสอบถามทางด้านพระลูกวัดนะคะ
ก็คือพระคำนึงกตปัญโย
ก็บอกว่าวัดลีเนี่ยสุสานวัดลีที่เนี่ย
เมื่อก่อนนะคนเขาจะเรียกกันว่าป่าช้าเงี้ยวป่าช้าเงี้ยว
ส่วนต้นมะค่ายักษ์โบราณก็อายุหลายร้อยปีแล้ว
เป็นต้นไม้ที่ชาวบ้านเขาเชื่อกันว่าให้โชคให้ลาบ
ก็มาไหว้ขอเลขเด็ดกันอย่างต่อเนื่อง
แม่ไม่ได้ซูมไปดูใกล้
เดี๋ยวไปดูอีกที่นึงละกันหวังว่าจะเห็นกันแบบชัดนะคะ
บรรยากาศที่วัดใหม่บ้านโคกมรุมที่ตำบลม่วงเตี้ย

ที่เห็นแน่นแบบนี้คนเขาตั้งใจที่จะไปแห่ขอโชคลาภ
พ่อปู่ทองคำแล้วก็แม่ย่าสุวรรณเกษร
ตะเคียนคู่อายุกว่าพันปีไปกันแบบวัดแทบแตกเลยค่ะคุณผู้ชม
แล้วชาวบ้านเขาก็ไปมุงดูเนี่ยคุณสืบสกุลช่วยส่องหน่อยสิ
หาเลขเด็ดเอาไปเสี่ยงโชคจากขันน้ำมนต์นะคะ
และที่ผ่านมาเนี่ยนะมีชาวบ้านเขาถูกรางวัลติดต่อกันหลายงวดเลย
อย่างเมื่อวานเนี่ยนะอุ๊ยคุณผู้ชมเห็นเป็นเลขอะไรอะ

เออนี่คือเขาบอกว่าเมื่อวานนี้เนี่ยนะคะ
อยู่ดีเนี่ยก็มีชาวบ้านนะใส่ชุดแดงนะออกมารำถวายต้นตะเคียนคู่ด้วยนะคะ
ด้านนายไพโรธพัฒศาสตร์กรรมการวัดก็เล่าให้ฟัง
ต้นตะเคียนคู่นี้เขาเชื่อกันว่ามีอายุกว่า หนึ่งพันเก้าร้อย ปีแน่

ทีอยู่กลางแม่น้ำปราจีนบุรี
ในพื้นที่บ้านเขาดินตำบลหาดนางแก้วอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรี
แล้วก็มีการอัญเชิญมีการเชิญมาไว้ที่วัดใหม่โคกมรุม
พอชาวบ้านเขารู้ไงเขาก็แห่มาขอโชคขอลาบกันแบบไม่ขาดสายเอาเมื่อกี้ที่เห็นเห็นเป็นเลขอะไรเห็นทันหรือ